คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวและประเด็นข่าวอื่นกันหน่อยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่าไปพบศพผู้หญิงคนนึงถูกเผา
เนี่ยค่ะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ถูกเผาด้วยนะคะ
ตำรวจสพแก่งกระจานค่ะได้รับแจ้งนะคะบอกว่าพบศพคนถูกฆ่าเผา
แล้วก็รถจักรยานยนต์อยู่ในป่าละเมาะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
เป็นป่าละเมาะที่ห่างจากถนนบายพาสแก่งกระจานยางชุมเข้าไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
นี่ค่ะนี่คือซากรถจักรยานยนต์ หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ททหกสามสองหกนครปฐม
นี่นะคะก็ลักษณะก็ถูกไฟเผาไหม้เกรียมไปทั้งคัน
แล้วข้างใต้รถจักรยานยนต์นะคะคุณผู้ชมมีศพของผู้หญิงที่ถูกเผานะคะ
จนดำเป็นตอตะโกอะค่ะ แล้วก็มีนาฬิกาแบบผู้หญิงตกอยู่หนึ่งเรือน
แล้วก็มีเศษกระดูกกระจายอยู่ทั่วบริเวณนะคะ
จากการตรวจสอบลักษณะทรัพย์สินที่ตกอยู่คาดว่าผู้เสียชีวิต
คือนางสาวกัญญาพักชาติทองหรือพึ่งอายุ สี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ ห้า อำเภอแก่งกระจาน
แต่ว่าอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าในหมู่บ้านเดียวกันเพราะว่ามีคนแจ้งความคนหายเอาไว้ค่ะ
ตำรวจก็เลยประสานสามีนะคะก็คือนายสันติชาติทองอายุสี่สิบหกว่าให้มาดูหน่อย
มาตรวจสอบทรัพย์สินมาดูศพนี้หน่อย
พอนายสันติมาถึงเนี่ยบอกว่าจำได้ ทั้งนาฬิกาทั้งรถจักรยานยนต์จำได้ ครับ
ศพที่พบน่าจะเป็นศพภรรยาของเขาแน่นางสาวกัญญาพักนะคะ

นายสันติบอกว่านางสาวกัญญาพักภรรยาเนี่ยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
อยู่ร้านอิ่มจันคาราโอเกะในตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางค่ะ
ก็อยู่ห่างจากจุดที่พบศพไปประมาณสิบกิโลนะคะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งคืนวันที่สามพฤศจิกายน
นางสาวกัญญาพักขาดการติดต่อไปเลย
นายสันติสามีก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้
ที่สพท่ายางเมื่อห้าพฤศจิกายน
แจ้งความเสร็จก็ช่วยกันออกตามหาตลอดแต่ไม่เจอนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยสามีบอกว่าภรรยาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่รู้จริงหาสาเหตุไม่ได้จริงว่าทำไมภรรยา
ถึงถูกฆ่าเผาแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
มาณตีหนึ่ง แล้วก็หายไปเลยคือวันอังคารถึงเช้าวันพุธ เมื่อเช้าเพิ่งมีคนโทรมาหาผม ว่าเจอผู้หญิงที่คล้ายๆเขา ผมกำลังวิ่งไปดูเนี่ย อืมอืม ทำใจนะ ใจให้ได้นะเดี๋ยวพาไปดูศพ
ตำรวจก็เลยบอกว่าสำคัญมากเลย
เบื้องต้นก็ต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด

เพื่อที่จะสืบหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ต้องไล่ดูว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่ายืนยันว่าจะนำตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ